สวรรค์นะครับทำร้ายร่างกายกันแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีฝ่ายหนึ่งเขาใช้มีด
เนี่ยจ้วงแทงคู่กรณีจนบาดเจ็บ เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุมาจากเรื่องหนี้สิน ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนครับ อย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชมนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดของเทศบาลนครสวรรค์
บันทึกภาพของนายนัทบุญเรือง
คือหนุ่มที่ใส่เสื้อสีแดงเนี่ยครับและนายสิริชัยมาลัยทอง

ทะเลาวิวาสกันครับเมื่อวานนี้บริเวณห้องโถง
ภายในสำนักงานทะเบียนราชเทศบาลนครนครสวรรค์ครับ
แต่ว่านายสิริชัยเนี่ยสู้ไม่ได้คือคนเสื้อขาวสู้ไม่ได้จากภาพเนี่ยนะครับ
จึงใช้มีดแทงเข้าที่กกหูด้านซ้ายของนายนัท

ล่าสุดครับนายสิริชัยนั้นติดต่อเข้ามอบตัวแล้วนะครับ
สอบสวนในเบื้องต้นทางในนัดผู้ที่บาดเจ็บอ้างว่า
นายสิริชัยนั้นยืมเงินไปจำนวนหนึ่ง
แต่พอไปทวงถามเนี่ยกลับปฏิเสธหลายต่อหลายครั้ง
ทำให้พอเจอกันโดยบังเอิญครับก็ทะเลาะวิวาดกัน
หลังเกิดเหตุมีบุคคลที่อ้างตัวว่าเป็นลูกชายของนายสิริชัย
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กในธรรมนองที่ว่า
คนที่เป็นพ่อเนี่ยจ้างวานผู้บาดเจ็บ
ให้ฆ่าภรรยาและแม่ยายตัวเองที่จังหวัดสุพรรณบุรี
โดยผู้บาดเจ็บรับเงินไปแล้วแต่เกิดเปลี่ยนใจภายหลัง
แล้วก็ไม่ยอมคืนให้จนเกิดปัญหาขัดแย้งขึ้น
ครับล่าสุดนี้ข้อความดังกล่าวที่โพสต์เอาไว้

ตอนนี้ตำรวจตั้งข้อหาก่อเหตุทะเลาวิวาส
ส่วนจะตั้งข้อหาเพิ่มเติมหรือไม่นั้น
อยู่ที่การสอบสวนจากทั้งสองฝ่ายอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ